กระบะพุ่งชนรถบัสนักเรียน
โอ้โหแล้วรถบัสนักเรียนมีเด็กอยู่ด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งค่ะ

เป็นเด็กนักเรียนด้วยคุณผู้ชมดูสภาพสิ

เนี่ยเหตุการณ์นี้ค่ะรถบัสนักเรียนสีเหลืองคันนี้ด้านหน้า
โอ้ยแบบยับแล้วก็ยุบเลยนะคะ

ทางตำรวจสพบางขันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ว่ากระบะไปชนกับรถบัสรับส่งนักเรียน
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายบางขันลำทับค่ะ
ที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนไปถึงเนี่ยเจอกระบะอิซูซูสีขาวเนี่ยนะคะ

คนขับค่ะคนขับกระบะขาว
ชื่อว่านายเอกชัยขวานบุตรอายุสามสิบสามปี

ซากรถกระบะเป็นแบบนี้
แล้วคนขับแล้วร่างคนขับจะเป็นยังไง

ไม่เหลือค่ะเพราะว่าติดอยู่ตรงเบาะนั้นนะคะ
เบาะคนขับเนี่ยที่เราเบลออยู่เนี่ยนะคะ
กู้ภัยบางขันแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงบางขัน
ก็ต้องเอาเครื่องตัดถ่างนะงัดซากรถ
แล้วค่อยเอาร่างของคนขับกระบะเนี่ยออกมา
แล้วนอกจากนั้นรถสีเหลืองเป็นรถบัตรรับส่งเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ
ของโรงเรียนกาญจนาพัฒนาการที่อำเภอทุ่งสงศ์ค่ะ
ด้านหน้าด้านขวาเนี่ยโดนชนตัวถังทางขวาเนี่ย
เป็นรอยครูดเป็นรอยยาวตลอดทั้งคันเลยรถเสียหายแบบนี้
เด็กในรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหกราย
แล้วก็ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะ

ทั้งเด็กและชาวบ้านส่งโรงพยาบาลบางขัน

อันนี้คือคำถามที่คนดูข่าวนี้ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปสอบก่อน
สรุปเรื่องนี้ใครผิดใครถูก
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุตอนที่คนขับรถบัสนักเรียน
เขากำลังขับเพื่อที่จะไปรับเด็กในพื้นที่อำเภอบางขัน

ก็มีเด็กบางส่วนที่ขึ้นรถแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะพอมาถึงตรงนี้เนี่ย
รถกระบะขับมาเร็วค่ะ
พยายามจะแซงรถอีกคันข้างหน้า

รถกระบะก็เลยเสียหลักสิมาพุ่งชนกับรถบัตรที่สวนเลนมาค่ะ
คนขับกระบะก็เสียชีวิตแล้วเด็กก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ขอสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ